อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของกยศคุณผู้ชมกับของคุณครูวิพาเนี่ยเพิ่งจะผ่านไป
ข่าวก็ยังไม่สั่งซาไปคนก็เพิ่งจะเริ่มเอาเงินไปใช้หนี้เอง

ใช่คือกรยศก็ออกมายอมรับนะ
ว่ามีกรณีที่คล้ายกับครูวิพาเนี่ยอีกเยอะมาก
มันเยอะมากใช่นะฮะไม่เป็นข่าวก็เยอะนะนะฮะ
เป็นเรื่องของครูหมีที่ชายภูมิคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าเขาเดือดร้อนอย่างไรบ้าง
สำหรับคุณครูคนนี้ชื่อว่านายสรพงศ์เขากล้าหรือว่าครูหมีครับ
เป็นครูโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
คุณครูหมีเนี่ยโพสต์ข้อความนะนี่ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวกับเรื่องของปัญหาที่ค้ำประกันเงินกู้กยศให้กับลูกศิษย์
คล้ายกันกับเรื่องของครูวิพาเลยบอกว่า
แจ้งถึงลูกศิษย์ครูหมีห้วยต้อนที่ครูค้ำเงินกู้กรยศให้พวกเธอได้เรียนมหาวิทยาลัย

เกือบสิบปีนะครับประมาณเก้าปีได้ประมาณสี่สิบคน
เขาบอกว่าแจ้งให้ทราบครับกรยศมีหมายให้ครูติดตามมาไกลเกลี่ย
ผ่อนใช้เงินกู้ได้สิบสามรายที่เหลือนั้นยังติดตามไม่เจอ
ครูเขียนว่าขอร้องมายังพวกเธออย่าให้เป็นเช่นครูวิพานนะครับ
เพราะ หนึ่ง ครูใกล้เกษียณแล้ววงเล็บนะอีกปีเศษ
กลัวจะไม่มีเงินบำนานเอาไว้ใช้ยามแก่ชะลาเพราะว่าถ้าเกิดถูกฟ้องก็ยึดทรัพย์หมดเลยนะไม่เหลือเลย
ครูมีบ้านหลังเดียววงเล็บที่พวกเธอเคยพักอาศัยอยู่กินสมัยเป็นนักเรียน
กลัวถูกฟ้องยึดขายท่อตลาด
ช่วงนี้ก็ป่วยไม่มีแรงจะตามหาพวกเธอได้
วงเล็บหลายคนอยู่ไกลเช่นภูเก็ตกระบีพังงาเชียงบรายเชียงใหม่และอีกหลายจังหวัด
แล้วครูก็บอกว่าขอขอบใจกับคนที่เคลียร์หมดแล้วนะครับ
โอ้โหคุณครูโพสต์แบบนี้นักเรียนว่ายังไงฮะ

โดยโพสต์ดังกล่าวทำให้มีทั้งบรรดาสิทธิ์ครูหมีเพื่อนครูมิตรสหายมากมายของครูหมีเนี่ย
ก็เข้าไปเม้นเข้าไปตอบให้กำลังใจกันไม่น้อย
รวมไปถึงก็มีการไปถามความคืบหน้าในการติดตามลูกศิษย์ไปชำระหนี้กรยศด้วย
ซึ่งครูหมีเองก็ตอบว่าได้ตามนักเรียนที่ค้ำประกันให้มาไกลเกลี่ยแล้วหลายราย
แต่บางรายผ่อนได้สามสี่งวดก็หายไปอีกก็ไม่มาจ่ายเลยก็มี
โดยยอดหนี้ของแต่ละรายนั้นอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนถึงสามแสนบาทต่อรายนะครับ
รวมแล้วตอนนี้เนี่ยครูหมีเนี่ยเขาบอกว่าเต็มแล้วเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ล้านได้ที่ที่รับสภาพอยู่ตอนนี้ เยอะนะนะครับ
แต่ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปยังครูหมีท่านบอกว่า
ได้รวบรวมข้อมูลหลักฐานค้ำประกันให้กับลูกศิษย์ทุกคนไว้ครบถ้วน
แล้วก็จะเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเร็วนี้นะครับ
คุณผู้ชมติดตามได้ตอนนี้ยอดล่าสุดรวมมากถึงแปดล้านบาทนะครับ
ครูหมีค้ำประกันกยศอยู่ไม่น้อยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่อยากจะให้ต้องมาโพสต์โซเชียลกลายเป็นข่าวแล้วลูกศิษย์ถึงจะไปใช้หนี้
เพราะว่าคนเป็นหนี้ต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นหนี้
จะมีไม่มีคือมันสามารถบริหารจัดการได้ไง
ใช่คุณเรียนจบมาเพราะว่าคุณให้เขาค้ำประกันมาไง
นะคะ กยศบอกว่ามีอีกหลายกรณี ค่ะนะฮะอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของข้าราชการที่จะไปเซ็นค้ำ ใช่ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นคุณครูบ้าง
ค่ะถ้าลูกศิษย์ลูกหาที่เคยไปกู้ยืมเงินกยศ
แล้วก็มีคนค้ำประกันให้ไปใช้หนี้ซะนะคะ
ผมกู้มานะแต่ผมใช้หมดแล้วนะ
เพราะคิดถึงคนที่ไม่มีเงินเรียนน้องรุ่นต่อไป